เคยเห็นเสื้อกันหนาวของคน
แล้วเคยเห็นเสื้อกันหนาวของช้างไหม

ใหญ่ขนาดไหนคุณผู้ชมดูนะคะ

แต่ว่าคือบางทีมันเดินมันดิ้นมันหลุดไง
มันก็หนาวเหมือนเดิมถูกไหมเขาก็เลยเอาล่ะไปวัด

โอ้แล้วดูสิต้องใช้คนกี่คน

ดูไม่น้อยนะคะสำหรับเสื้อกันหนาวช้าง

นำมาให้ช้างทั้งหมดเจ็ดเชือก
ทดลองสวมใส่ค่ะชุดแบบนี้คุณเดาซิว่าตัดมาจากผ้าอะไร
ผ้านาโน ผ้านาโนผ้าสำลีนะคะน้ำหนักรวมหกกิโลกรัม
มันก็อุ่นนะภาพนี้นะ ใช่ใช่ใช่
ผู้บริหารปางช้างแม่สาคุณอัญชลีกันมาพิจิตรนะคะ
บอกว่าได้รับบริจาคเสื้อกันหนาวช้างจากผู้ใจบุญก็คือ
นางประชิดกาทองทุ่งนายกอบตร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ
ทีเดียวผ้าผืนใหญ่เหล่านี้เมื่อก่อนถูกเย็บต่อกัน
เพื่อเป็นผ้าห่มให้ช้างใช่ไหมอย่างที่บอกไปค่ะ
ล่าสุดคุณประชิดเนี่ยส่งพนักงานมาเลยนะมาวัดสัดส่วนของช้างทุกเชือกค่ะ
แล้วก็ออกแบบตัดเย็บเสื้อกันหนาวให้ช้างนะคะ
พอเหมาะพอเจาะพอดีกับตัวเลยค่ะเพื่อให้ช้างได้ใส่ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
โดยไม่รำคาญด้วยอย่างที่บอกไปไม่เลื่อนไม่หลุดเวลาเดินค่ะ
ที่ผ่านมาทางปางช้างเองก็มีการจัดเตรียมผ้าห่มคลายหนาวให้กับช้างอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ในอนาคตก็จะเตรียมตัดเย็บชุดกันหนาวให้ช้างเพิ่มเติม
จนครบ เจ็ดสิบสาม เชือก โดยเฉพาะช้างชราที่ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษ
เพราะหากช้างป่วยเป็นไข้ก็จะทำให้กินน้ำกินอาหารได้น้อยลง
ในช่วงนี้อากาศหนาวด้วยปางช้างก็เลยตอนนี้ค่ะพยายามที่จะจัดหาให้ได้มากที่สุด
อากาศหนาวเย็นนะที่ปางช้างแม่สาตอนนี้อุณหภูมิต่อวันเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียส
ก็เลยทำให้ควานช้างต้องคอยสุมไฟให้ช้างสำหรับคนสำหรับช้างที่ไม่มีเสื้อกันหนาวค่ะ
ตัดมาขนาดพิเศษไม่ต้องมีใครเล่นเล่นตัวเองเลยฮะ
ครับผมเล่นซะก่อนเดี๋ยวน้องจะเล่น